แถมอีกอย่างคือสามีอยากจะขอเลิก
สารพัดข่าวกับเธอคนนี้ค่ะติดตาม

ยังไงล่ะเขานึกว่าคุณเป็นพิงกี้หรือเปล่า

หายนานกันไปสองปีค่ะคุณผู้ชม

สำหรับนางเอกหน้าคมพิงกี้สาวิกา
ล่าสุดเจ้าตัวโผล่หน้ามาให้ได้เห็นผ่านสื่อแล้ว
พร้อมกับเผยถึงสาเหตุที่หายหน้าหายตาไปด้วย
เป็นเพราะว่าเธอเองช่วงนี้ยุ่งค่ะคุณผู้ชม
เบนเข็มไปลุยงานธุรกิจกับสามีแบบเต็มตัว
แล้วยืนยันเลยนะว่าไม่ได้คิดลาอำลาบ๊ายบายวงการแต่อย่างใดค่ะ
ยังถือโอกาสเคลียร์ชัดประเด็นข่าวเมาส์ก่อนหน้านี้ด้วย
กรณีนางเอกสุดช้ำอยากหย่าสามีไฮโซซุกกิ๊ก

รวมไปถึงข่าวนางเอกดังตั้งท้องด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งสาวพิงกี้จะย้ำเรื่องนี้ว่ายังไง

ปีได้ค่ะใช่ค่ะนานมาก
ก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวกับสามี

ก็เลยช่วงหลังเนี่ยเราก็จะค่อนข้าง
ตั้งใจกับการแบบดูธุรกิจของเรา
ก็มีข่าวมามากมายทั้งเรื่องว่า
เราเป็นนางเอกที่แต่งงานไปแล้วกับไฮโซแล้วก็
ไม่มีค่ะไม่มีอย่างนั้นแน่ค่ะ
ค่ะเตียงยังดีอยู่ค่ะ
พยายามค่ะก็ถ้าตอนนี้ยังไม่มีก็คือแบบ
ยังไม่ได้รีบแต่ว่าสองปีแล้วนะคะ
พยายามไปเรื่อยมันยังคุณถ้าถามคุณหมอ
คุณหมอบอกว่ายังไม่เป็นไรค่ะ พยายามต่อไป

คุณแม่ก็บอกว่าสองปีตั้งแต่ปีแรก
ก็บอกลุ้นลุ้นลุ้นจนกระทั่งแบบสองปีแล้ว
ก็ไม่ลุ้นแล้ว เขาบอกว่าอายุมันก็เริ่มเพิ่มขึ้น
การมีลูกก็จะยากขึ้นใช่ไหมคะ
ก็มันคงลิมิตอยู่ที่สามสิบห้าล่ะค่ะ
คือถ้ามันไม่สามสิบห้าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นไร
ชัดเจนนะคะท้องก็ไม่ได้ท้องนะคะ
ส่วนคุณสามีเนี่ยยังรักกันดีเหนียวแน่นหนึบอยู่ มาก

ไม่ได้นอนเตียงปูฟู้เอา ขาเลยไม่สั่น